สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับเอมมี่โทโรและทำนายไทยรัฐ
รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเองผ่านกองไพ่ทั้งสามกอง
กับการ pick a deck เพียงแค่คุณคิดในใจ แล้วไพ่จะสื่อสารกับคุณค่ะ
ถ้าเกิดคุณได้กดเข้ามาฟังและเลือกไพ่ในคลิปนี้
แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพลังงานให้เราเชื่อมต่อถึงกัน
และแน่นอนนะคะว่าคลิปนี้ไม่ได้มีกำหนดเวลาแต่อย่างใด
ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเข้ามาเลือกไพ่ในช่วงไหน
พลังงานนี้อยากจะสื่อสารกับคุณในช่วงนั้นค่ะ
วันนี้ค่ะ คุณมาเจอเอมมี่และทำนายไทยรัฐ
ข้อที่เราจะมาให้คุณเลือกไพ่ก็คือหัวข้อ
คนเก่าที่กลับมากับคนใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มคุย
คนไหน แซ่บเด็ดเผ็ด กว่ากัน
โอ้โห หลายคนบอกว่าคิดถึงก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันเลยทีเดียว
แต่ไม่ใช่นะคะ เราจะมาดูกันค่ะ
ถ้าคุณต้องเปรียบเทียบระหว่างคนเก่ากับคนใหม่
เรามาดูกันว่าคุณจะเลือกใครกันดี
ทำนายทายรัก ทำนายทายทัก กับทำนายไทยรัฐ มีมาทั้งหมดให้เพื่อนๆเลือก สาม กองนะคะในวันนี้
ด้านซ้ายมือค่ะกองนี้นะคะมีน้องสิงโตนะสิงโตไม่ได้นำโชคแต่อย่างใด
สิงโตอาจจะนำความรักและพลังงานบางอย่าง มาสื่อสารกับเราให้เราได้เลือก

และสำหรับสำรับสุดท้ายหรือกองสุดท้ายนะคะ น้องแมวเหมียวนะคะ Cat Tarot นั่นเอง
สามกองมี character ที่แตกต่างกันค่ะ อยู่ที่คุณแล้วนะคะว่าคุณอยากจะเลือกและอธิษฐานให้กองไพ่ไหนสื่อสารตรงใจคุณมากที่สุด
สำหรับใครนะคะที่เลือกกองที่หนึ่งในหัวข้อคนเก่าที่กลับมากับคนใหม่ที่เพิ่งคุย คนไหนแซ่บเด็ดเผ็ด
กว่ากันเรามาลุ้นไปด้วยกันดีกว่าค่ะ หลายๆท่านนะคะที่เข้ามาเลือกกองนี้
อื้อหือเบื่อจังเลยอะมีตัวเลือกเยอะขออิจฉาได้ไหมในฐานะเอมมี่ก็ได้
ลองดูหน่อยค่ะอิทธิพลระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับคนเก่า เราจะให้คุณตัดสินใจเองนะ
โดยให้ไพ่สื่อสารกับคุณค่ะ อิทธิพลความสัมพันธ์โอ้ ของคุณกับคนเก่า
เจ็ดดาบมาใบแรก รักซ้อนซ่อนเงื่อน สามดาบด้วย บอกเลยนะ คนเก่าเนี้ย
เรากล้าพูดเลยนะคะ ถ้าดูแค่นี้นะ เราไม่อยากให้คุณเลือกเลยจริงๆ
แต่เดี๋ยวเราดูอีกด้านหนึ่งก่อนเพื่อความเป็นธรรมโอเคป่ะ
เพื่อความเป็นธรรมเราต้องดูให้มันแบบ balance สองด้าน
อิทธิพลกับคนใหม่ค่ะในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่
กองนี้นอกจากเรื่องนั้นจะแซ่บแล้วนะ
โอ้โห ชีวิตคู่คุณยังแซ่บแซ่บได้อีก โอ้
อืม อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณด้วย
ถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบอะไรเร็วๆ เร้าใจ หวือหวา
คนเก่าอาจจะตอบโจทย์คุณนะคะ

ถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบความมั่นคงในระยะยาว

คนใหม่อาจจะตอบโจทย์คุณมากกว่า

กับคนเก่าอะบอกเลยว่าได้แค่แอ้มกัน

แต่ถามว่าจะได้แบบจริงจังเป็นตัวเป็นตนอะ
บอกเลยว่านั่นคือความฝันนะคะ
ทำไม ขึ้นมาขนาดนี้แล้วเจ็ดดาบสามดาบสองดาบอะ
คุณได้แค่คุยจริงๆเขาไม่เอาคุณหรอก
ไพ่นะไพ่บอกไม่ใช่เอมมี่โอเคป่ะ
เออเราอินไปกับคุณเลยนะคะ
พลังงานไพ่ที่ขึ้นมาเจ็ดดาบสามดาบ
ชัดเจนอยู่แล้วนะคะมันเป็นเรื่องรักซ้อนอยู่แล้ว
แล้วดูดิ คนคนนี้ก็ทำให้คุณเครียดอยู่แล้วอะ
ยังอยากจะกลับไปหาเขาอีกเหรอคะ?
นี่คุณเป็นคนที่แบบซาดิสมากเลยนะเนี่ย

อยากจะไปทำให้เขารู้สึกว่า เธอต้องมีฉันคนเดียว
มันไม่ได้กับคนเก่านะ
อันนี้แค่ดูพลังงานของคุณทั้งคู่ก่อนนะ
ยังดูแบบไม่ค่อยเอื้อประโยชน์ให้กับคุณเท่าไหร่เลย
แอบดูคนใหม่หน่อย ดูดิไพ่คนใหม่คือดีไหม
ดีคือตอบได้เลยอะลักษณะไพ่อะ
คือคนใหม่ของคุณเขาอาจจะเป็นอารมณ์คนแบบ
โบราณนิดหนึ่งนะคะ conservative หน่อย
ค่อยเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไป
ไม่ได้แบบหวือหวามาก
เลยแบบเป็นคนทำอะไรช้าๆทำอะไรเพื่อส่วนรวม
คนรอบข้างมากกว่า แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่
ต้องบอกว่าคนใหม่อะอาจจะไม่ได้มีความแซ่บเสดิร์ด

เอมมี่ถ้าเราเราอยากพัฒนาความสัมพันธ์จริงจังอะ

ดูแค่ไพ่ก็เห็นแล้วว่าใครจะดุเด็ดเผ็ดมันกว่ากัน

เก้าถ้วยนะไพ่ของคนกองเนี้ย

ดังนั้นค่ะเขาก็เอาคุณไว้เป็นคนในเงา
ไม่ได้ปรากฏกายอย่างชัดเจน

มีพลังงานของผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาข้องเกี่ยว
และแน่นอนว่าคุณกับเขาอาจจะเป็น
แต่มันเป็นแค่ค่ำคืนเท่านั้น
ในระหว่างวันค่ะ เขาก็จะไปอยู่ที่อื่น

เงียบๆ จุ๊ๆ อย่าไปบอกใครว่าคบกัน
ฉันกำลังยิงธนูไปหาอีกคนนึงอยู่
เธอจะมาเอาอะไรกับฉันเยอะแยะเขาคือเขาแค่
คือความเผ็ดร้อนนะในเรื่องนั้นน่ะ
คือคนเก่าอะชนะขาด

เราเป็นเพื่อนกันเนาะเราก็นั่งยันยืนยันนอนยันเลยค่ะ

ความเผ็ดแซ่บของเขาเป็นอย่างไรคะ

เด็กๆอยากความคิดทฤษฎีปึกมากเลยคนนี้
ทฤษฎีเป๊ะอ่านมาเยอะเรียนรู้มาเยอะ
พอทำจริงโอ้ย อุ้ย
อุ้ย ปิดปากเลย อุ้ย

ทำไมอะเพจเด็กถือดาบคืออะไร
คือเขาไปเรื่อยมากกว่า อารมณ์ยังเด็กๆอยู่เลยนะ
แล้วเป็นคนที่คือเขาเขาตรงไปอะ
พอเขาตรงเกินไปมันเลยทำให้
มันไม่ได้มีอะไรเร้าใจคุณนะคะ
งั้นเราลองดูค่ะ คุณต้องการอะไร ในความแซ่บนี้

กองนี้มันต้องเป็นพริกขี้หนูแล้วแหละ
คิดถึงเพลงอะไรอะทุกคนคะพริกขี้หนู
เราอยากร้องได้ไหมช่วงนี้นะมันต้องอินเพลงในอดีต
ทุกคนบอกว่าแม่พริกขี้หนู
แม่พริกขี้หมูร้องตรงมากก็ไม่ได้
กองนี้เห็นไหมคะ เราบอกคุณเลยว่ามันไม่ได้แบบเหนือเหนือไปกว่าความคาดหมายของเอมมี่เลย

กองนี้ค่ะ เจ็ดถ้วย
คุณต้องการความเพ้อฝันในชีวิตค่ะ
คุณไม่ได้มองความเป็นจริงเลยอะ
ฉันต้องการแค่ความแซ่บสวาดแค่นั้นเลย
คุณไม่ได้ต้องการอะไรที่มันแบบจริงจัง
คุณเพ้อคิดเยอะมโนเก่งมากๆ

โหควีนคาถาด้วย อยากเป็นคนควบคุม อยากเป็นคนบงการ
แล้วคุณชอบเอาชนะนะคะ คุณเป็นคนชอบเอาชนะ
ดังนั้นถ้าคนนี้เขายังไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณชนะเขาได้
เราว่ามีพลังงานทำลายล้างที่สูงมากเลย

แต่ว่าถ้าณวันนี้ดูจากไพ่อะค่ะ
สิ่งที่คุณคิดจริงๆกับความเป็นจริงในช่วงของคุณนะ
เราบอกเลยค่ะ ต้องการความเด็ดความเผ็ดไปหาคนเก่า

แต่ถ้าต้องการความมั่นคงชัดเจนในระยะยาว คนใหม่
แล้วคุณไปสอนเขาสิ คุณชอบควบคุมบงการ
เธอนอน เธอนั่ง เธอลูบ เธอไล้โอเคป่ะ
คุณไปบอกเขาให้เขาทำค่ะ เดี๋ยวเขาจะทำตามที่คุณบอก
สรุปให้กับคุณกองนี้ค่ะ ฟังมาตั้งเยอะแล้ว
บางคนอาจจะบอกว่าเอมมี่ยังสองจิตสองใจอยู่เลย

นี่ไง คุณนะ พวกจับปลาสองมือ
จับช้อนกับส้อม ไม่ยอมจับตะเกียบหนึ่งข้างเนี่ย
เบื่อจริง หกถ้วยเป็นพลังงานคนเก่า

คุณนะยังชอบความเร้าหรือ รื่นเริงใจ
เราเชื่อเลยค่ะ คุณยังเลือกทั้งสองคน
อ่าแต่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะว่าถ้าคุณจะเลือกจริง
คุณควรเลือกใครมากกว่ากัน
ถ้วย เสริมนะเราเสริมให้กับคุณเลย
อยากให้ความรักของคุณนะแช่มชื่นหัวใจ
ไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับตึกนะคะ
ตึกและเด็ก เพราะมีไพ่เด็กขึ้นนะ
ตึกและเด็กเช่นโรงเรียนนะคะ
หรือไม่ก็ไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่า
ถ้ายิ่งคุณมีลูกน้องบริวารลูกหลานเหรนโหลน
นะก็ไปให้อะไรเขาบ้าง บอกว่าตึกกับเด็กเป็นไงคะ
ซื้อบ้านให้เขาบ้าเยอะไปเอาเท่าที่เราไหว
อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นค่ะ เวลามีคนใหม่เข้ามา

เขาอาจจะดูแบบโบราณโบราณ
แต่พอเป็นคนโบราณอยู่ไปเรื่อยแล้วเป็นไงคะ?
มันมีค่าถูกว่าของเก่าเก็บแต่ละอย่าง
บางคนเทิดทูนอย่างมากเลยอะ
ใครจะไปรู้วันนี้เราไม่เห็นคุณค่าของเขา
อนาคตข้างหน้าเขาได้รับการสอนสั่งจากเราอย่างดี
เรื่องเนี้ยเขาก็แซ่บเด็ดไม่แพ้เราหรอกนะคะ
นี่ก็คือภาพรวมค่ะสำหรับใครที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่ง
กับหัวข้อคนเก่าที่กลับมากับคนใหม่ที่เพิ่งเริ่มคุย
คนไหนจะแซ่บเด็ดเผ็ดกว่ากัน
คุณได้คำตอบแล้ว ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณอยากจะเลือกด้านไหน
ถ้าคุณเลือกแล้วมาคอมเมนต์บอกเอมี่ด้านล่าง
และนี่คือภาพรวมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกล่องที่หนึ่งค่ะ
สำหรับคนที่เลือกกองที่สองในหัวข้อ
คนเก่าที่กลับมากับคนใหม่ที่เพิ่งเริ่มคุย
คนไหนจะแซ่บเด็ดเผ็ดกว่ากัน
กองนี้ค่ะ สีเขียวดึงดูดคุณมากๆใช่ไหม
เราก็มารู้กันเลยดีกว่าว่าคนเก่ากับคนใหม่
ใครจะแซบใครจะเด็ด ใครจะแพชมากกว่ากันนะคะ
ลองดูพลังงานของคุณกับคนเก่ากันเสียหน่อยสิคะ

พลังงานความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่
บอกเลยกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้แหละ
รักเหงาของสาวข้างบ้านนี่

เราอยากพูดทีเดียวอะขอเปรียบเทียบเปรียบเปยหน่อย

สำหรับสองคนนี้นะคะ
พลังงานคนเก่าอะมันยังมีความแบบว่า
ไม่สามารถที่จะชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์หรือพัฒนา
ไปด้วยกันได้มันเป็นการคุยแบบกลับไปกลับมา
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไป ยังรู้สึกมีความผูกพันเล็กๆ เพราะเรื่องบางอย่าง
บางคนอาจจะบอกว่าเคยทำนู่นทำนี่ร่วมกัน

หรือทำอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกว่ายังต้องคุยต้องปรึกษากันตลอด

พลังงานของคนใหม่ยังมีความรู้สึกว่า
ถ้ามันมีดีกว่านี้ฉันก็ยังอยากเลือกคนใหม่อีกคนหนึ่ง
ยังไม่ได้สิ้นสุดที่คนนี้เท่าไหร่
แต่ด้วยพลังงานของคนใหม่คนนี้ค่ะ
เขามีอะไรบางอย่างที่ตอบโจทย์คุณ
เขาคนนี้ทำให้คุณได้รู้จักหรือได้ เรียนรู้อะไรที่มันแปลกใหม่
หรือทำให้คุณได้รู้จักตัวเองในแง่มุมใหม่ๆ
ขอดูพลังงานของคุณหน่อยค่ะว่าตัวคุณเองต้องการอะไรตอนนี้นะ
อื้อหือ คือไพ่มันค่อนข้างก้ำกึ่งมากๆเลยอะในในความสัมพันธ์นี้
ก็แน่สิถ้าไม่ก้ำกึ่งจะเข้ามาเลือกไพ่ทำไมใช่ป่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเอมมี่มาบอกเราหน่อย
จริงๆไพ่นะคะยังอยากให้คุณ
คือต้องยอมรับนะด้วยอิทธิพลนี้ค่ะ
คุณยังไม่อยากตัดสินใจเลือกเท่าไหร่ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีคนใหม่เข้ามา
คุณก็ยังคงเท้าเอวแล้วก็ยังมองอะไรเดิมๆ
ยังไม่ได้อยากจะไปปักใจเลือกคนใหม่มากนัก

แสดงว่าตอนนี้ชัดมากเลยค่ะ สิ่งที่คุณเลือกกับสิ่งที่คนรอบข้างแนะนำคุณ
แตกต่างกัน แสดงว่าถ้าคุณบอกว่าโอเค ฉันจะเลือกคนเก่า
แสดงว่าเพื่อนรอบข้างอะไม่ค่อยเชียร์พลังงานคนเก่าแล้ว

คุณก็เลยรู้สึกแบบไม่เอาไอ้มี่เรายังไม่ตัดสินใจได้ไหม เพราะอะไร
ที่เรายังไม่ตัดสินใจไม่ได้เป็นเพราะว่าเราตัดสินใจไม่ได้นะ
แต่เรายังไม่กล้าที่จะยอมรับว่าสิ่งที่เราเลือกกับสิ่งที่คนรอบข้างบอก

ด้วยความสัมพันธ์ณตอนนี้ค่ะ พลังงานไพ่อะ
ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะว่าคุณ เลือกแล้ว
แต่มี่กำลังจะพยายามมาแงะให้คุณก่อนนะ
ใช้คำว่าแงะกันเลยนะคะว่าแล้วคุณจะเลือกใคร
เป็นไปได้ค่ะว่าคุณ อิทธิพลไพ่
ใช้คำว่าอิทธิพลไพ่นะฉันไม่ใช้อิทธิพลตัวเองเลยอะ
ด้วยอิทธิพลไพ่นะคะ เด่นมากเลยว่าคุณ
ตัดสินใจที่จะเลือกอะไรเดิมๆ
เพราะคุณไม่ได้อยากปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองเท่าไหร่
แต่ไม่ได้บอกว่าคนใหม่ไม่คุยนะ คนใหม่คุณก็คุยเหมือนกัน
เพราะด้วยทิศทางของคนใหม่อะค่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่
เขาทำให้เรารู้สึกอยากเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
อยากเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มันแบบ beyond มากกว่าเดิม
แต่ว่าในช่วงเวลาที่คุณคุยกับคนใหม่
คุณก็ยังคงคิดถึงคนเดิมๆ คนเก่าๆ
ยังคงเอาเขาคนใหม่เนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนเก่า

ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณจะเลือกและตัดสินใจอย่างไร
แต่ณตอนนี้ถ้าคุณยังเลือกไม่ได้

ขอให้คุณรอ รอประมาณเมื่อไหร่ ห้า เดือนหลังจากนี้

ถ้าวันนี้คุณเลือกอะไรคุณเขียนเอาไว้ก่อนนะ
แล้วใน ห้า เดือนข้างหน้ายังรู้สึกเหมือนเดิม
ก็สามารถเลือกและยืนยันคำตอบนั้นได้เลย
แต่วันนี้ค่ะเราไม่ได้มาดูว่าความสัมพันธ์ของคุณน่ะ

เพราะเรื่องความสัมพันธ์อะมันเป็นเรื่องที่เราแบบ

แต่เราอยากรู้ค่ะว่าคนเก่ากับคนใหม่
คนไหนจะแซ่บจะเด็ดจะเผ็ดกว่ากัน
เลือกในเรื่องแบบความมั่นคงไม่ได้
ก็มาเลือกกันทางด้านนี้ก็แล้วกัน
โถ คนเรา
ลองดูค่ะถ้าเกิดคุณเลือกคนเก่าค่ะ
ความแซ่บความเด็ดของเขาเป็นอย่างไรอ่า

คือไม่ได้พูดว่าคุณอะสัมผัสมาจนชิน
โอเคป่ะ ไม่ได้บอกคุณสัมผัสมาจนชินนะ

คนเก่าอะทำให้คุณเจ็บปวดและรวดร้าว รู้สึกแบบว่าเอ้ยอึดอัดนะ รู้สึกเหมือนกับแบบว่ามัน
จนถึงจุดที่เราต้องการขนาดนั้น มันมีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันยังต้องปรับต้องจูนกันอีกเยอะ
แต่เขาก็ไม่ได้อยากจะปรับเข้ามากับเราเท่าไหร่ แต่พลังงานความต้องการของคุณเองอะค่ะ
มันยังเยอะอยู่ แอบมาดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน
แล้วกับคนใหม่ล่ะคะ คนใหม่ที่คุณคุยด้วยอยู่ตอนนี้ค่ะ

ฝั่งนี้เป็นควีนคทานะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นคิงคทากันเลย
บ้าจริง แหมมัน ฝั่งนี้เป็นสิบดาบ ฝั่งนี้เป็นเก้าดาบ

ดูแค่นี้ก่อน คนใหม่ค่ะ จอมบงการจอมวางแผน
ดังนั้นเขานะจะมีท่าทางอะไรเยอะแยะ มีการ plan เอาไว้หมดเลยว่า
เช้าต้องทำอะไรกลางวันต้องทำอะไรเตรียมตัวอย่างไร
เขาจะบอกคุณเลยค่ะว่าใส่คอสเพย์นะ เออ ใส่ชุดแบบนั้นแบบนี้นะ
อะไรแบบนี้ชอบหมดเลยเขาจะเป็นคนบอกคุณ
และสิ่งนั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียดคิดมากกังวล
เฮ้ยมันจะอะไรมันจะเครียดขนาดนั้นหรือเปล่า
มันจะทำให้ฉันรู้สึกแบบเวิ้งว้าง หรือทำให้ฉันรู้สึกกดดันตัวเองหรือเปล่า
แต่จริงไม่ใช่นะคะ สิ่งที่เขาเป็นกับความเป็นจริงที่คุณได้ไปเผชิญ
มันต่างกันค่ะ คุณต้องลอง จะบอกให้คุณลองไปเผชิญ
อุ้ยฉันก็ดูไม่ดีเลย แอบดูหน่อย
เก้าดาบค่ะ ในกรณีที่คุณยังไม่อยากลองนะเก้าดาบอยากจะบอกอะไรเรา
คุณอาจจะไม่ชอบที่เขาบงการก็ได้นะคะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือ คุณเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์อะเออ
เจอกันทำนู่นทำนี่ตามอารมณ์ ตามเสียงเพลง ตามบรรยากาศรอบข้างนะคะ
ตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่
ค่ะ เหนื่อยจังเลยเนาะเรื่องเนี้ยเอมมี่
ฉันรู้สึกไม่อยากจะตัดสินใจไม่อยากจะเลือกอะไรแล้ว
ฉันรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังเหลือเกิน

ฉันกลับมาอยู่ในที่ของฉันเหมือนเดิมดีกว่า
คือตอนแรกเนี่ยอธิษฐานอยู่ในใจนะ

ถ้าคุณต้องเลือกจริงๆต้องเลือกอะไร

อายุมากกว่า ไม่ได้บอกว่าต้อง
มากกว่าคุณนะ ในเขาสองคนเนี่ย

เพราะเขาจะมีประสบการณ์ชีวิต
ที่ทำให้คุณคล้อยตามได้ง่าย

ข้อที่สองค่ะไพ่แนะนำให้คุณ
เลือกคนที่น่า

ลองดูใครหน้าดุ ไม่เอา

ใส่เสื้อผ้าสีอ่อน สีพาสเทล

บางคนบอกว่าเอมี่เราแบบไม่รู้อะ

ใครชวนคุณไปกินของหวานบ่อยๆ ก็คนนั้นแหละ
นะคะ แต่ใครกินบอกว่าไม่หวานเลย

มันเครียดมากเลยนะฉันบอกแล้วไงว่าสี่ดาบ
ฉันยังไม่อยากเลือก ฉันยังอยากดูดู

ยังไงก็ต้องเลือกแล้วแหละนะ เพราะคุณต้องได้เลือก

หลังจากนี้นะคะ มองว่าไม่น่าเกิน

อย่างช้าคือไม่เกิน สิบ เดือน

ที่จะมีใครคนใดคนหนึ่ง

ความสัมพันธ์ระหว่างกันและกัน
มันเลยทำให้คุณต้องตัดสินใจแล้ว

เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าคุณควรเลือกแบบไหน

คือถ้าคุณต้องเลือก
เลขแปดนะมันเป็นการกลับไปกลับมา

ดังนั้นถ้ามันอยู่ในช่วงที่เมื่อกี้บอกก็คือ

เขาต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่

เจอเขาอีกครั้งหนึ่งเขาเปลี่ยน

การใช้ชีวิต อันเนี้ยคุณเลือกได้
นะคะ แต่ในกรณีเดียวกันค่ะ
ถ้าเป็นคนใหม่เราบอกเลยค่ะว่า

หรือ สิบ เดือนข้างหน้า กล้าพูดได้เลยว่า
คุณเลือกคนใหม่ก็ไม่เสียหลาย

คิดเอาไว้เลยว่าฉันควบคุมได้
และฉันจะเลือกคนนี้ ไม่ใช่ให้เขาสองคนมาเลือกคุณ

ความเด็ดความแซ่บเป็นอย่างไร

กองนี้รู้สึกคลุกกุ่นเหลือเกิน
คุณคุยกับใครอยู่นี่มาบอกกันได้ไหม

เขาเรียนรู้อะไรมาฉันอยากรู้จัก
พวกคุณจริงๆและนี่ก็คือภาพรวมนะ

คนไหนจะแซ่บจะเด็ดจะเผ็ดกว่ากัน

ว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวม มันไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่ง

และถ้าใครเลือกหรือตัดสินใจได้แล้ว

อยากทำหัวข้ออะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะจ๊ะ
นี่คือภาพรวมสำหรับกองที่สองค่ะ

คนเก่าที่กลับมากับคนใหม่ที่เพิ่งเริ่มคุยกัน
คนไหนจะแซ่บจะเด็ดจะแพชกว่ากัน
เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
น้องแมว อยากจะมาเมียวเมียวเมียวเหงากับพวกเรานะ

ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนเก่าในตอนนี้นะ

เอาเลย เอาละสิ เอาละสิ
ไพ่อะชัดเจนแล้ว

แต่แมวแว้งกัดตลอดเลยเห็นปะ
เออ คือมันน่าเอ็นดูแหละน้องแมวอะ
เขากำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างหรือเปล่า

พลังงานของคนใหม่เป็นอย่างไร

คือคุณน่าจะเคยเป็นคนคุ้นเคย

สำหรับคนเราอะดูจากไพ่นะ
ค่อนข้างต้องบอกว่าคนใหม่กับคนเก่าสำหรับคุณนะคะ

แตกต่างกันอย่างมากก็คือคนเก่าอาจจะมีอิทธิพลของความเป็นผู้ใหญ่กว่า
มีความชัดเจนกว่า โตกว่า
ในกรณีที่เวลาศึกษาดูใจกันเนาะ
แต่คนใหม่เนี่ยมีความเด็กความง้องแง้งคุยบ้างไม่คุยบ้าง

ดูมีความรู้สึกแบบว่าเออมันก็สนุกไปวันๆ

โตหน่อยเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะดูมีอำนาจดูมีบารมีหน่อย
อาจจะต้องเลือกเป็นคนเก่า อันนี้ดูแค่ไพ่สามใบนี้ก่อนนะ
แต่ถ้าคุณชอบอะไรที่มันเด็ก เว้าหวือ เดี๋ยวก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่
มีความทะเยอทะยานในตนเอง เดี๋ยววันนี้เป็นอย่างพรุ่งนี้เป็นอย่าง
เอาแน่นอนไม่ได้ คนใหม่อาจจะตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าดูด้วยอิทธิพลค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองนี้พลังงานสื่อสารมาเลยว่า
กับคนเก่ายังตัดกันไม่ขาด คุณยังได้คุยกับเขายังได้กลับไปนัวเนียกัน
กลับไปใช้เวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเรื่อยๆ แล้วกับคนใหม่ที่มีอิทธิพลของห้าถ้วย
มันยังเป็นพลังงานของการคาดหวังให้เขาเปลี่ยนแปลงในเรื่องบางอย่างอยู่
คุณยังอยากให้เขามาตะปบใบไม้มาเล่นกับเรา ยังคงอยากให้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเอง
เพื่อเราอยากให้เขาลองฝึกทำอะไรที่มันยากขึ้น หรือแสดงออกทางความคิดและอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้น
ไม่ใช่ว่าเจอเราก็โอ้ขี้เกียจจะคุยหาง่วงเบื่อ ไม่อยากทำในสิ่งที่เราบอก
อันนี้คืออิทธิพลไพ่ก่อน แต่แอบดูค่ะ ตอนนี้คุณตัดสินใจและคิดอย่างไรอยู่
ความรู้สึกของคุณที่เป็นความต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์นะ อืมขาดเธอก็เหงา ขาดเขาก็คงเสียใจ
ไม่อยากจะเลือกใครใช่ไหม อย่าเก็บเอาไว้สองสามคนเนอะสองสามคนโผล่มาจากไหนก่อน
กองนี้ชัดเจนค่ะ คุณยังอยากเก็บเขาไว้อยู่ ยังไม่ได้เลือก ยังรู้สึกมีอิทธิพลของการแบบขยักขย่อน
ถ้าเราตัดสินใจไปแล้วเรากลัวว่าน้ำตรงนี้มันจะหกลงไปแล้วมันหายไปหมด
เรายังอยากประคับประคองอยู่นะคะ คุณเลยยังไม่ได้ตัดสินใจว่า ฉันจะเอาซ้ายหรือเอาขวาดี ฉันจะเอาคนเก่าหรือคนใหม่ดี
อิทธิพลไพ่ค่ะ อืม เอ็นเอียงมากเลยอะค่อนข้างเอ็นเอียง พอบอกว่ามันมีความหาวอยู่เป็นไงคะ
ต้องบอกว่าเอ็นเอียงไปทางนี้ก็ได้เพราะอะไรก็ขี้เบื่อเหมือนกันขี้เกียจที่จะเลือกเหมือนกัน
ก็เลือกคนใหม่ไปเลยแล้วกันเพราะรู้อยู่แล้วว่าคนเก่าอะมันชัดเจนไม่ได้
ขอละเอียดอีกนิดนะทำไมคนเก่าพลังงานไพ่ถึงบอกว่าเราชัดเจนไม่ได้คะ
เพราะว่าบุคคลนี้เขาอาจจะ ยึดติดกับสังคมคนรอบข้างมากๆค่ะพอเขายึดติดกับสังคมคนรอบข้างมากๆ
เขาก็จะไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเท่าไหร่นะ
ดังนั้นถ้าดูในแง่ของความมั่นคงเฉยๆ อยากจะพัฒนาสานต่อคนใหม่ตอบโจทย์กว่า
เพราะมีโอกาสที่จะพัฒนาและสานต่อได้ แต่ถ้าบอกว่าความเป็นผู้ใหญ่ความมีอำนาจการอยากพัฒนาความสัมพันธ์
หรือความชัดเจนที่ให้เราได้บางทีคนเก่าอาจจะให้ได้แต่มันอาจจะไม่ไปถึงฝั่งฝัน นะคะ
แต่วันนี้เราไม่ได้มาดูในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะอะไร หิวเลยตอนเนี้ย
เรามาดูเรื่องอะไรคะ ความเผ็ดความเด็ดของเขา อิทธิพลค่ะ คนเก่าของคุณ แซ่บเสดิร์ดไหม
โถไพ่พระขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ ปูชนียบุคคลมากๆเลย
หรือว่ามันไปต่อกันไม่ได้เพราะเรื่องนี้อะ มีโอกาสนะเนี่ย
เราว่าเรื่องความแซ่บอะค่ะคุณกับคนเก่าอาจจะยังไม่
ไม่คลิกกันมากพอ ใช่สิ ฉันจะไม่ใช่เมาเนาะ จะไปคลิกทำไมก่อน
แต่ดูแล้วอะมันไม่ได้แบบ ไม่ work นะคะ มันไม่ work จริงๆ
แอบดูคนใหม่หน่อยซิพลังงานกับคนใหม่ ในเรื่องแซ่บๆเป็นอย่างไร
บอกเลยค่ะ คนนี้ ดูเรียบร้อยดูหยิมหยิมดูง่วงอะ โอ้ย ขึ้นไป
ชัดมากนะคะ ถ้าคุณต้องการความแซ่บนะคะ คุณต้องการความเด็ดสระตี
เขาแบบถึงพริกถึงขิงแน่นอน
ทิศทางไพ่ค่ะ อยากรู้นะ ใช่ไหมอะ คิดเองพูดเองเออเองอยู่คนเดียว
ถ้าเกิดคุณต้องการตัดสินใจในเรื่อง สิบแปด บวกกับเขาเรื่องเด็ดเรื่องเพจแบบนี้เขาไม่ชอบ
เขาอาจจะชอบความธรรมะธรรมโมนะคะ ความตรงไปตรงมา ความแบบเออปรับตัวเข้ากับสังคมคนรอบข้าง
เป็นที่รักของคนทั่วไปมีความเป็นเพื่อน มีความเป็นมิตร สูง
แต่เขาอาจจะไม่ได้คิดว่าคุณกับเขาอะคิดเหมือนกัน
มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันกลับไปกลับมาอยู่ มันยังมีอะไรที่แบบต้องเรียนรู้กันอีกเยอะ
คือรักแหละชอบแหละเอ็นดู อะไรแบบนี้แหละ แต่แบบก็ไม่ได้อยากจะเลี้ยงเอาไว้อะ get ไหม
คือเขาต้องการเล่นแหละ แต่บางทีการเล่นของฝั่งเราหรือฝั่งเขาก็ตามอะ
มันอาจจะไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ากำลังเล่นอยู่ก็ได้ เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เราทำงานอยู่อะ
เธอจะมาเล่นอะไร มันจังหวะชีวิตจังหวะไลฟ์สไตล์ของคุณทั้งคู่
สำหรับคนเก่าอะมันยังไม่ค่อยคลิกกันนั่นเอง
แต่กับคนใหม่ ความเป็นไปได้มันสูงกว่านะคะ ว่ามันจะมีโอกาสที่จะพัฒนาหรือสานต่อได้
แม้ว่ามันจะต้องใช้เวลา แต่การใช้เวลาเนี้ยถามว่ามันคุ้มค่าไหม ก็คุ้มค่านะ
สำหรับคนนี้กองนี้ค่ะ ถ้าเกิดคุณเลือกคนใหม่ มันมีโอกาสที่นี่อุ้ยแมว หางมาเกี่ยวพันกันเด้อ
นะคะพอมันมาเกี่ยวพันกันอยู่ใกล้ชิดกันเรื่อยๆ ความรักเนี่ยเติบโตขึ้นมาแล้ว
เติบโตอ้วนท้วมอิ่มหมีพีมัน
ก็ได้เออกอดคอกันทำนู่นทำนี่ร่วมกัน

อันนี้อาจจะเป็นลูกหลานเหลนโหลนก็ได้ใครจะไปรู้นะ
คุณก็อาจจะได้เรียนรู้กัน น้ำมันอาจจะมีหกบ้าง
หรือคุณทั้งคู่อาจจะรู้สึกนะคะว่า
พอเรามีความสุขอะไรกันมากแล้ว
เราก็ปรับตัวคืออาจจะมีการแบ่งเบาภาระหรือการเพิ่มนะ
เพิ่มอะไรบางอย่างรอบข้างทำให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปได้
มันมีการเผื่อแผ่กันเอาไว้แล้ว เราคิดเอาไว้เผื่อแล้วเรียบร้อย

คือถ้าคุณยังรู้สึกว่าเรื่องบางอย่างยังไม่คลิกกับคนเก่าก็

ไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆกองนี้ค่ะ
อย่าไปหลบซ่อนเลย เลือกสักทีเถิด

มันเป็นช่วงที่คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเอง

เราเชื่อมั่นเลยค่ะว่าคุณฟังคลิปนี้จบแล้วอะ
คุณจะเลือกได้นะคะ
และคุณก็จะเลือกในสิ่งที่คุณอาจจะ

อ่า นี่ลึกซึ้งเข้าไปอีกนะ

คุณต้องระวังอย่างเดียวเลยว่า
ที่คุณไม่กล้าเลือกเพราะคุณกลัวว่า
ตัวคุณเองจะเลือกผิดนะ
ผิดเป็นครู ถูกเป็นอาจารย์นะคะ
ไม่ใช่ เขาบอกว่าบางทีเราลองผิดลองถูกดูบ้าง
มันจะเป็นอะไรไปถูกไหม
ชีวิตมีให้ใช้ก็ใช้ซะ
ไม่ใช่ใช้แต่เงินนะคะ กองนี้
บอกเลยชัดเจนแล้วค่ะคุณเลือกได้เลย

ไม่ต้องมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมเพราะเราว่า

ก็ลองไปพิสูจน์ดูแล้วกันนะคะ ว่าคลิปนี้จะตรงใจ

คนไหนจะแซ่บเด็ดจะแพช
กว่าการคุณได้คำตอบได้ไอเดียไปแล้ว
ดังนั้นค่ะ เอาไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของคุณ
และกลับมาบอกเอมมี่กันด้วยก็แล้วกันนะคะ

เข้ามาเลือกกองที่สามค่ะ
และมาพบกับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ ได้ในทุกวันจันทร์
ทุกสัปดาห์เวลาเด็ด สิบเอ็ดโมงครึ่ง